มาดูต่อกันที่เรื่องราวดีกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้นะคะนอกจากวงการบันเทิงจะคึกคักแล้ว
คนในวงการเราก็คึกคักในการใส่ใจดูแลตัวเองด้วยค่ะ
กับวงการออกกำลังกายเข้าแล้วมันก็ออกยากเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
โดยเฉพาะสาวคนนี้ค่ะคุณตั๊กบงกฎ
โอ้โหสวยเสียเปรี้ยตึงจริงคุณผู้ชมค่ะ
เธอเข้าวงการออกกำลังกายมาพักใหญ่แล้วนะคุณผู้ชมดู
ล่าสุดวงการสั่นสะเทือนจริงเมื่อเธอเลือกชุดออกกำลังกายนะ
คือเรียบคือสวยจริงสีขาวสีดำแล้วโหนบาร์แม่เอ้ย

นี่ไงคุณก็เป็นเหมือนดิฉันละสายตาไม่ได้จริงมันหลุดโฟกัสไปตรงอื่นนะ
ก็มองอยู่ตรงเสื้อพี่ตั๊กแหละว่ามันเป็นเสื้อยังไงเนาะแฟชั่นเขาเก๋

มันเป็นผ้าผืนเล็ก แต่แต่ฉันดูบ้านท้ายแล้วมันแข็งแรง
หลังก็เป็นเชือกผูกไว้ปลอดภัยไม่หลุดแน่นอนนะฮะ
แต่ก็ดูแล้วก็หัวใจจะวายอยู่เหมือนกันหลายคนบอกเสียวนะ

แล้วท่าที่คุณพี่เขาโหนบามาเหนือ
ยกแข้งยกขาม้วนตัวด้วยนะจ๊ะ
จังหวะที่งอตัวนี่ก็คือเตรียมกรี๊ดแล้วนะ

ว่าชุดคุณพี่เขาเนี่ยมันจะหลุดอะไรยังไงหรือเปล่า
นอนชุดคนพี่เขาจัดมาเพื่อการออกกำลังกาย ใช่

แล้วคือท่านี้เนี่ยถ้าไม่แข็งแรงจริงทำไม่ได้นะ
พี่ตั๊กแข็งแรงมากเพราะว่าฝึกมาดี ใช่ฝึกมาหลายปี

โอ้นะคะก็เรียกว่าได้ทั้งท่านั่งท่ายืน

คือถ้านั่งก็ความเซ็กซี่ไม่ลดเลยคุณผู้ชมค่ะวาบวิวมากนะคะ
ข้างหลังก็มีเชือกเส้นเล็กเส้นเดียวนะครับแต่ก็ต้อง

มาที่คุณแม่คนนี้ฉันดีกว่าค่ะ ยกมือขึ้นมาทุกคน กราบเดี๋ยวนี้อวยพรให้หมื่นหมื่นปีนะคะ เพราะว่า คุณผู้ชม ดูตาม ภาพไปเลยนะคะถ้า ว่ายากแล้วชุดนี่สิคะ มันเป็นแบบ สีแบบแนบเนื้อเล่น โยคะ นะคะโอ้โห ยกมือแล้วค่ะ ยกค่ะยกค่ะกราบสามทีไม่แบมือค่ะแม่โอ้ย เออ โยคะเนาะ ซีทรู ซีทรู

แม่ช่าของเรานะคะต้องติดกริตเตอร์นิดนึงนะคะ

ว่ามันเป็นสีแบบสีเนื้อนะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งก็ท่วงท่าลีลานะคะระดับเทพจริงค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าพี่ช่าของเราเนี่ยค่ะ

คอมเมนต์นะเออบอกว่าเห็นหุ่นพี่ช่า

เพราะว่าสี่ทุ่มแล้วนะคะยังค้นหาของกินอยู่เลยนะคะ

ใกล้ดึกโพเพก็ออกกำลังกายอีก
เห็นแล้วต้องยอมแล้วก็ขอยกมือนะคะ
ขอให้แม่ช่าจงอายุยืน

สาธุตัวแม่ยาวไปเลยค่ะ

ในการลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนั่นเองนะคุณผู้ชมนะ